ภาพเหตุการณ์ที่จำได้ใช่ไหมว่ามีพระเนี่ยไปช่วยเหลือทารกวัยสิบเดือน
ที่แม่ประสบอุบัติเหตุ
ที่เอาผ้าห่อมาใช่ไหมแล้วแม่เสียชีวิตใช่ไหม
เสียชีวิตคุณผู้ชมฮะพระลูกวัดมาเปิดใจหลังเกิดอุบัติเหตุนั้นครับ

คุ้มครอง อุ้ย อุ้มอุ้มมาแม่อุ้มแม่ พี่จิ๊บอยู่ฟังนะ แม่ โอ้ค่ะค่ะแป๊บนึงค่ะ
ป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเจี๊ยบเอา

พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะใจเย็นลูกใจเย็น

กระบะกับเก๋งเนี่ยที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็มีทั้งหมดสามคันนะที่อยู่ในอุบัติเหตุครั้งนี้
บริเวณหน้าวัดพระบาทน้ำทิพย์อำเภอภูพานที่สกลนครช่วงเย็น
ของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนก็คือเมื่อวันอาทิตย์
แล้วพระลูกวัดเข้าไปอุ้มทารกวัยสิบเดือน
ที่อยู่กับแม่แต่คุณแม่เนี่ยท่านบาดเจ็บสาหัส

แล้วพระลูกวัดก็อุ้มทารกออกมาจากกระบะ
รีบนำตัวนำตัวเด็กให้กับโยมแถวนั้นเพื่อให้พาไปส่งโรงพยาบาล
แต่จากนั้นไม่นานแม่ของทารกวัยสิบเดือนท่านเสียชีวิตครับ
ทราบชื่อคุณแม่คือคุณแม่รัตนาสุขสุวรรณอายุห้าสิบปี และเหตุการณ์ครั้งนี้ยังมีผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนคือนายสมจิตแต่งทรัพย์อายุหกสิบหกปี
แล้วก็เจ็บไปหนึ่งคนคือพ่อของเด็กทารกนั่นแหละคุณผู้ชม หลวงพี่ยุทธหรือพระที่ปรากฏในคลิปเนี้ย
พระธีรยุทธ์จารุธรรมโม ท่านบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงรถชนกันดังสนั่นเลยนะ
ท่านก็รีบออกมาดูเดินสำรวจจุดเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงเด็กร้องอุแวะออกมาจากรถกระบะ
แต่เปิดประตูรถไม่ได้ท่านก็เลยให้ญาติโยมเนี่ย
โยมโยมช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาค้อนมาทุบกระจกรถนะ
พอทุบไปปุ๊บเจอทารกนอนอยู่ข้างแม่
ก็เลยช่วย อุ้มทารกออกมาก่อนครับ ของมัน ทำผม ทีนี้กำลังจะเดินออกมาได้ยินเสียง
ตอนนั้นแม่เด็กยังยังไม่เสียนะผู้หญิงอะ
ก็ยังยังหายใจอยู่
ก็เด็กมาแล้วก็ให้โยมนำส่งโรงพยาบาล
พอหันไปดูอีกทีแล้วหญิงก็ไม่หายใจแล้ว
ตอนที่หลวงหลวงพี่เข้าไปเห็นแม่เด็กเนี่ยแม่เด็กเขาเขาได้เห็นหลวงพี่ไหมครับ
น่าจะเห็นนะเพราะว่าพูดก็ยังพยักหน้าได้อยู่
คุณผู้ชม คุณแม่ รัตนา เนี่ยที่ ท่านเป็นคุณแม่ของ ทารกวัย สิบ เดือนเนี่ย นะ กำลังจะ ลงน้ำพอดี ได้ยินแต่เสียงดังคลื่น ดังเลยหลวงพี่ก็เลยรีบลงมา
ก็มีลูกสาวอีกคนนึงคือน้องพลอย
น้องพลอยเนี่ยไปยังจุดเกิดเหตุครับ
พร้อมกับร่างของคุณแม่รัตนาที่อยู่บนรถกู้ภัย
เพื่อจะนำร่างของคุณแม่กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่ชุมพร
น้องพลอยเธอเล่าว่าครอบครัวเนี่ยพากันมาเที่ยว
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้
อ้าวแล้วน้องน้องชายอะน้องชายวัยสิบเดือนเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าตอนนี้อาการก็ถือว่าพ้นขีดอันตรายแล้วครับ

คุณพ่ออาการยังน่าเป็นห่วงครับ

ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องพลอยนะครับ